พาไปเสริมดวงเสริมโชคชะตากันหน่อยว่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมเนี่ยผู้ชายสายบุญ

ปล่อยทรงปล่อยสัตว์เนี่ยนะเป็นว่าเล่น

พาไปที่วัดแห่งนี้วัดสว่างอารมณ์

ที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
เหล่าบรรดาสาธุชนก็พากันมาแหละ
ทำบุญสะดอกเคราะห์ต่อชะตาขอโชคขอลาบกันไป
เขามีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะครับ
โดยเฉพาะหุ่นรูปปั้นตะทองงิ้วราย
มีอ่างน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนอยู่ที่นั่น
เอาต่างคนต่างก็ไปดูตามความเชื่อก็ว่ากันไปนะครับ

ตาทองนิ้วรายเนี่ยอารมณ์เหมือนคล้ายดาราที่นั่น
โอ้โหใครไปก็ต้องไปขอถ่ายรูปด้วย
ใช่ไหมขอสัมผัสขอสัมผัสหน่อยได้ไหมจ้าเบเบ
ก็คือไปถ่ายลงถ่ายรูปกันด้วยนะครับก็มีความเชื่อกันนั่นแหละ
ไปถามคนคนหนึ่งก็คือคุณนัน
เทศกระทึกชาวอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ

มาถวายให้กับตาทองนิ้วราย

ก็เพราะว่าเธอน่ะได้โชคได้ลาบจากตาทองนิ้วลายนั่นแหละ
คุณนันเล่าว่าก่อนหน้านี้มาทำบุญขอพรกับตาทอง

เพราะเธอนั้นอึดอัดใจเหลือเกิน
อัดใจในเรื่องหนี้สินที่หมุนเงินไม่ทัน
หากมีโชคได้เงินมาหมุนเวียนเงินของเธอแล้วก็
เธอก็จะนำบายสีเทพมาให้
และยกมาให้ตาทองนิ้วรายเป็นเทพเทวดาในใจ
เอาล่ะเธอก็บอกต่ออีกว่าไม่น่าเชื่อนะเธอ
เธอเนี่ยนะฮะคำขอของเธอเป็นจริง

ถูกสามตัวหน้าสิบห้าใบ

บอกแบบนี้ไว้ก่อนไม่ใช่ว่าใครจะถูกทุกคน
บางคนเท่านั้นแหละแล้วแต่โชคแล้วแต่ลาบจริง
อ้าวแล้วที่ผ่านมานะเธอบอกว่าเธอฝัน

ตาทองมาทวงสัญญาสัญญาต้องเป็นสัญญา

นี่แหละครับเธอไม่ลืมนะ
ที่จะนำบายสีเทพมาแก้บนอย่างที่เธอบนบานสารกล่าวเอาไว้
แล้วก็เมื่อวานนี้เธอก็นำบายสีเทพมาแก้บน
อย่างที่บอกกันไปพร้อมทั้งขอโชคในงวดต่อไปได้ต่อหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เพราะว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม